เอาคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อค่ะ
จำกรณีของน้องหยกได้ใช่ไหมคะก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหนึ่งคนนั่นแหละค่ะ
ก็ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหามาช่วงนี้หลายครั้งที่เป็นข่าว
แล้วความเห็นไม่ว่าจะเป็นความเห็นของฝั่งนักวิชาการนักการเมืองเองก็ดี
หรือชาวเน็ตเขาก็จะแตกออกมาเป็นสองฝั่ง
บางคนบอกเซฟหยกบางคนบอกเซฟโรงเรียน นะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีความคืบหน้าอย่างนี้คือไปดูทางด้านของคุณรังสิมันที่พูดเรื่องนี้กันหน่อย
บอกว่าเรื่องของน้องหยกเนี่ย คุณรังสิมันบอกเป็นเป็นการตัดสินใจของหยกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลายคนที่คืออาจจะมีการออกมาพูดว่าเอ๊ะมีมีใครไปอยู่เบื้องหลังอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณรังสิมันบอกไม่มีใครอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น ทุกคนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาอยากทำและไม่อยากทำ
อย่าเอาเรื่องนี้มาบอกมาเกี่ยวกับพักก้าวไกลว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
เพราะมันไม่ได้ส่งผลดีต่อใครทั้งนั้น ทางออกที่ดีที่สุดคือการต้องพูดคุยกัน
แม้จะไม่มีทางเห็นตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่พรรคก้าวไกลเนี่ย
มีการส่งตัวแทนไปประสานระหว่างทางโรงเรียนกับตัวน้องหยกเอง
คุณรังสิมันต์บอกแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยวเรื่องนี้อาจจะต้องคุยแหละแต่ยืนยันว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงข้าราชการค่ะ คือตอนนี้อะไรก็อะไรก็ก้าวไกลเนาะ คือผมผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจของน้องเขาเองนะครับ และต้องบอกว่าทุกอย่างในการในการที่เขาจะตัดสินใจอะไรมันไม่มีใครไปอยู่เบื้องหลังอะไรทั้งนั้นหรอกครับอย่าอย่าใช้กรณีนี้มามามาบอกว่าเฮ้ย
การทำแบบนั้นแล้วก็ในส่วนของกรณีของหยกเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันก็เป็นการการที่เขาการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันก็มาจากตัวเขาเอง๑๐๐
เรื่องของน้องหยกนี่ก็อาจจะต้องมีหลายหน่วยงานที่จะต้องเข้าไปพูดคุยเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะคะ
เพราะหลายคนก็เป็นห่วงตัวน้องเองด้วยนะคะทั้งเรื่องของการเรียนด้วย
คุณผู้ชมคะทีนี้เราไปดูกันความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองโดยตรงบ้างนะคะ
เรื่องของการหารือตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นยังไง
คุณรังสิมันเนี่ยก็เลยพูดแบบนี้นะคะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องการตำแหน่งประธานสภา แล้วก็จะทำหน้าที่ประธานสภาเพราะมันมีงานที่ต้องผลักดัน
แต่ก็ยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องของการเจรจานะว่าเป็นยังไงบ้าง
เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ทำให้เราผิดใจกันแน่นอนทั้งสองพรรค
เพราะทั้งสองพักเองเห็นเป้าหมายใหญ่ที่จะเดินไปร่วมกันค่ะ
ส่วนแนวโน้มการรวมเสียงของสวคุณรังสิมันบอกมันดีขึ้นเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวต้องไปดูวันโหวตค่ะว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการปิดสวิตช์มาตรา สองเจ็ดสอง ได้สำเร็จก็
ปิดสวิตช์สวนั่นเอง เพราะสวเองก็จะหมดวาระในปีหน้าแล้ว
แล้วก็เชื่อว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนค่ะ